ผู้ชมครับดูตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
หลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเขาออกมาเปิดเผย
มาบอกเรื่องราวในบ้านของดาราดังคนหนึ่ง
อ้างว่าไปทำงานแล้วเจออะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ที่มีการแฉว่ามีดาราดังจ้างไปดูแลน้องหมาน้องแมว
แล้วใช้งานหนัก ไม่ได้พักเลยนอนแค่วันละชั่วโมงให้กินข้าวเนี่ย
ให้กินชามข้าวหมาด้วย
แล้วบอกมีวิรกรรมอีกเยอะ

เมื่อวานดาราสาวชื่อดังคือคุณขวัญอุสามณี
ออกมาบอกว่าสงสัยจะเป็นตัวเธอเองนั่นแหละนะ
ประกาศรับสมัครคนดูแลหมาแมวอยู่นะฮะ แต่ทางฝั่งของอดีตแม่บ้านเนี่ย
ที่ออกมาอ้างอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นล่าสุดนะฮะคุณขวัญนะครับ
ได้ลงคลิปกล้องวงจรปิดนี่ โพสต์ใน ยูทูบ ของตัวเธอเองนะฮะ
แล้วบอกว่า น้องหมาของขวัญเนี่ยชื่อนุ่มนิ่ม เขาเป็นโรคชราอายุยี่สิบกว่าปีนะ
ชะลาความจำเสื่อมเดินยืนทานอาหารด้วยตัวเองไม่ได้
นี่คือสาเหตุที่ที่ขวัญต้องจ้างคนมาดูแลเพราะเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ใจขวัญเนี่ยคืออยากได้ผู้ช่วยพยาบาลหรือคนที่มีทักษะทางด้านนี้ด้วยในการดูแลสุนัขนะฮะ
แต่เนื่องจากความสงสารส่วนตัวเขาพรีเซนต์ตัวเองว่ารักน้องหมาอยากดูแล
ก็เลยให้โอกาสทดลองงาน แล้วคุณขวัญบอกให้ดูกล้องวงจรปิดนี่
ที่ว่าทำงานได้นอนหนึ่งชั่วโมงทุกคนลองดูคำตอบในคลิปวีดีโอของกล้องวงจรปิด
เพราะว่าเธออ้างว่าตรงนี้จะเห็นว่าไม่ได้ดูแลหมาแล้วก็เข้าไปนอนนะ
ทานข้าวจานเดียวกับน้องหมาคิดว่าเขาจะยอมให้คนอื่นกระทำใส่เขาแบบนี้เหรอ
ลองวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมความน่าจะเป็นในการเล่าเรื่องของเขาด้วย
คุณขวัญบอกว่านุ่มนิ่มเนี่ยคือสุนัขของคุณขวัญเนี่ยช็อกภาวะขาดน้ำเข้าโรงพยาบาล
เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่กลับปล่อยให้เขาขึ้นรถไปกับรถของโรงพยาบาลสัตว์
ขวัญโทรแจ้งให้มารับเพราะขวัญกับแม่อยู่ต่างจังหวัด
ส่วนเด็กคนที่จ้างให้มาดูแลกลับไปนอนในห้องปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ล่วงหน้าถึงความสามารถในการทำงานและทดลองงาน ส่วนเงินได้ เป็นเงินสดจากบริษัทไป แล้วมี
การไปด่าน้องหมาของคุณขวัญ อ่านี่คุณขวัญบอกนะ ไปด่าน้องหมาของคุณขวัญต่อหน้าพนักงานว่า อืม
เห่าหาเจอมึงเหรอ ประมาณอย่างนี้
แล้วถ่ายรูปตัวเองในบ้านของขวัญโพสต์เหมือนเป็นบ้านตัวเอง
คุณขวัญก็เลยบอกว่าอยากให้ดูว่าเออมันเป็นอย่างที่อดีตคนที่มาขอทดลองงาน
สุนัขให้คุณขวัญเนี่ย ที่ไปแฉไปไปเปิดเผยเนี่ยมันใช่อย่างนั้นหรือเปล่า
ดูจากหลักฐานตรงนี้เองกันแล้วกัน
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
เมื่อวานได้คุยกับคุณขวัญไปแล้ว ใช่ค่ะ
วันนี้เราเลยถามอดีตแม่บ้านของคุณขวัญอุสามณี
ว่าเออตกลงเนี่ยเรื่องมันไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย

คุณปล่อยสุนัขที่ต้องให้ดูแลไปกับรถโรงพยาบาลสัตว์ที่เรียกมารับ

สิ่งที่คุณขวัญอุสามณีเอากล้องวงจรปิด
มายืนยันเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
ในคลิปที่เห็นคือวันที่สามสิบสิงหาคม
ตอนนั้นสุนัขของคุณขวัญคือนุ่มนิ่มไปโรงพยาบาลสัตว์มาเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นพอช่วงเย็นพากลับมาที่บ้าน

แต่ตัวเธอเนี่ยไม่ได้หลับนะ
ยังนั่งเฝ้าดูอาการของสุนัขของคุณขวัญอยู่

ซึ่งกล้องวงจรปิดมองไม่เห็น

เธอก็ดูแลหมาให้คุณขวัญตามปกติ
แต่นุ่มนิ่มนี่มีอาการขึ้นมาอีก
พาไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง
แล้วเธอเนี่ยก็ส่งข้อความไปหาแม่ของคุณขวัญ

แม่ตอบกลับมาว่าไม่ต้องรอให้กลับบ้านไปนอนได้เลย
จากนั้นหนึ่งกันยายนช่วงเย็น
เธอก็ออกมาจากบ้าน
เพราะว่าคุณขวัญเนี่ยเขาได้คนดูแลคนใหม่แล้ว
คือหมา ไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ววันนั้นน่ะ แล้วเหมือนหมาหมาเพิ่งได้ทานยาไปแล้วมันก็หลับ มันก็หลับ

นอนไงเพราะว่าเฝ้าดูอาการมันอยู่แต่มุมมุมที่หนูนอนอยู่

แค่สองคนข้างหน้า ใช่ อ๋อหนูนอน
ทางทางฝั่งทางด้าน

ใช่ใช่ค่ะ ส่งแชทไปหาคุณแม่ของพี่ขวัญนะคะ

ว่าเข้านอนได้เลยพวกหนูก็เลยเข้านอนวันนั้น ก็เรื่องก็มีแค่นี้ ที่เขาบอกว่าเออ เข้าไปนอนโดยไม่รู้สึกอะไรก็ก็ถามถามคนมารับหมาแล้วว่าให้ไปด้วยหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่ต้องไป อ่า
ส่วนเรื่องให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวหมาเนี่ย

เพราะเธอไปใหม่เธอก็ไม่รู้จานไหนเป็นจานไหน

ก็ต้องใช้คลุกข้าวหมาด้วยกินของตัวเองด้วย

แค่โพสต์เป็นประสบการณ์ในกลุ่มแรงงานเท่านั้นเอง